คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องตามกันต่อ
เพราะว่ายังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่นะคะ
สำหรับกรณีที่เริ่มต้นจากน้องผู้หญิงอายุสิบห้าค่ะ
น้องอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
น้องเขาทำกระทงที่เป็นเหมือนข้าวโพดกรอบ
เป็นเหมือนอาหารปลาทำขายกระทงละยี่สิบเก้าบาท
สั่งให้น้องทำกระทงเป็นตัวการ์ตูนเป็นตัวกาฟิลเป็นตัวคุมะ
ซึ่งถือว่าเป็นตัวการ์ตูนที่เขามีลิขสิทธิ์อยู่ก็จะกลายเป็นสินค้าที่มันละเมิดลิขสิทธิ์
สั่งไปน้องเขาทำให้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงตีหนึ่งครึ่งนัดส่งกันที่อนุสวรีย่าโม
พอไปส่งของสามพฤศจิกายนเจ้าหน้าที่แสดงตัวควบคุม
ว่าน้องผลิตสินค้าที่เป็นสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ผิดกฎหมายเนี่ย
นำตัวน้องไปโรงพักแล้วก็บอกว่าความผิดแบบนี้ต้องเสียค่าปรับ
น้องบอกน้องไม่มีแม่น้องท้องอยู่กำลังจะคลอดลูกด้วยไม่มีเงินจบกันที่ ห้าพัน บาท
แล้วก็บอกว่าไม่มีการดำเนินคดีอะไร
แต่ทางครอบครัวเขาติดใจสงสัยว่ากระบวนการต่างเหล่านี้มันถูกต้องหรือเปล่า
เรื่องนี้ต้องไล่ตรวจสอบตั้งแต่เรื่องแรกเลยว่าเจ้าหน้าที่ที่ไปล่อซื้อไปจับกลุ่มเนี่ยค่ะ
เขาได้รับมอบอำนาจอย่างถูกต้องจากบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์หรือไม่
สองเรื่องของการล่อซื้ออันนี้นักกฎหมายให้ข้อมูลมาว่า
ถ้าสมมุตินะคะสมมุติสมมุติว่าน้องทำกระทงที่ละเมิดลิขสิทธิ์อยู่แล้ว
มีกาฟิลมีการ์ตูนคุมะทำขายมาก่อนหน้านี้ ทำขายมาตลอด
แล้วเจ้าหน้าที่ไปสั่งซื้อเพื่อล่อซื้ออันนี้ล่อซื้อได้นะจับกลุ่มดำเนินคดีได้
แต่ถ้าน้องเขาไม่เคยผลิตกระทงที่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์มาก่อนเลยอะ ครับ
ไม่เคยทำมาก่อนแล้วคุณไปสั่งให้เขาทำแล้วมันกลายเป็นความผิดน่ะ
อันนี้ถือเป็นการก่อให้เกิดเจตนาในการกระทำความผิดอันเนี้ยไม่ได้อืม
ทีนี้ค่ะน้องเขาเลยรู้สึกว่าตอนนี้น้องเขาตกเป็นผู้เสียหาย
น้องเลยไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะแล้วกลายเป็นว่ามีคนที่กลายเป็นผู้เสียหาย
หลายรายก็ไปแจ้งความเหมือนกันบอกว่ากระบวนการในการจับกลุ่มสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์เหล่านี้
มันเป็นกระบวนการที่ไม่ชอบหรือเปล่าครับ
ช่วงสายวันนี้ค่ะผู้ปกครองของน้องอายุสิบห้า
นำหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองนครราชศรีมา
ให้ดำเนินคดีกับตัวแทนบริษัทลิขสิทธิ์ฐานกันโชคทรัพย์ กักขังหน่วงเหนียว
มีผู้เสียหายอีกเป็นสิบรายเลยนะคะ
ที่ถูกตัวแทนลิขสิทธิ์กลุ่มเดียวกันล่อซื้อสินค้าละเมิดลิขสิทธิ
แล้วถูกเรียกค่าเสียหายตั้งแต่หนึ่งหมื่นถึงสามหมื่นบาท
แล้วก็ถูกพาตัวไปตกลงกันในห้องเดียวกัน
เนี่ยค่ะเขาเอาหลักฐานมาหมดเลยแจ้งความเอาผิดนะคะ

สหวิชาชีพสภาธนายความสำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดและยุติธรรมจังหวัด
ก็เลยมาให้คำแนะนำกับกลุ่มผู้เสียหาย
ประธานสภาธนายความจังหวัดนครราชศรีมานายพรเทพเจริญพงษ์อนันต์บอกว่า
ได้รับเรื่องจากคนที่เคยถูกกลุ่มเหล่านี้ที่ไปจับกลุ่มเนี่ยค่ะ
กลุ่มเดียวกันเนี่ยเขาทยอยมาแจ้งเจตจำนงว่าจะแจ้งความ
สองคนแล้วค่ะ ก็จะแจ้งความกลับทางสภาธนายความ
บอกว่าเดี๋ยวรวบรวมเอกสารดำเนินการให้อืมช่วงบ่ายที่ผ่านมา
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปติดตามเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะคะไปคุยกับผู้ปกครองของเด็กสาว
วัยสิบห้าค่ะ ก็เห็นว่าคนที่รับมอบอำนาจจากบริษัทลิขสิทธิ์เนี่ย
ไปว่าจ้างให้เด็กทำผิด ซึ่งถือว่าเด็กไม่ได้เป็นผู้เสียหาย
ไม่ได้เป็นคนกระทำความผิดนะคะเพราะว่าไปบอกให้เขาทำสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
ดังนั้นเนี่ยมีแนวคำพิพากษาออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ
ว่าตัวเจ้าหน้าที่ที่อ้างว่าได้รับมอบอำนาจจากบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ
ไปจับกลุ่มเนี่ยมันทำลักษณะแบบนี้ไม่ได้
เจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ถือว่าเข้าข่ายกันโชคทรัพย์
ส่วนรายอื่นนะคะเดี๋ยวก็ต้องดูหลักฐาน
ถ้าเกิดเป็นลักษณะเหมือนกันแบบนี้ก็สามารถแจ้งความกลับเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ได้เหมือนกัน
ข้อหาเดียวกันก็คือกันโชคทรัพย์กักขังนวงเหนียว
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
แต่ว่าตอนแรกตำรวจไม่ได้ดูเรื่องพวกนี้ให้เลย
ใช้สถานที่ในโรงพักของตำรวจนี่แหละ
ให้กลุ่มพวกมาเรียกลิขสิทธิ์เนี่ย
เจรจาต่อลองเอาเงินจากผู้ที่เขาถูกล่อให้กระทำความผิดมานะฮะ
ด้านนายประจักษ์โพธิผลคนที่ไปร่วมจับกลุ่มน้องอายุสิบห้าค่ะ
เขาก็เลยนำเอกสารอันนี้มาชี้แจงอะค่ะครับ
เพื่อจะยืนยันว่าเขามีหนังสือมอบอำนาจจากบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์จริง
อันนี้เป็นเอกสารของบริษัทเวอริเชคจำกัด
เขาเอามาชี้แจงแบบนี้นะคะว่าบริษัทนี้เขาทำเอกสารนี้
มอบอำนาจให้เขาดำเนินการในลักษณะของการปราบปราม
ละเมิดลิขสิทธิ์ในประเทศไทยจริง
คือเขาให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
เขาจะมีบริษัทย่อยหลายอย่าง
เช่นบริษัทกอทำหน้าที่ในการจัดจำหน่าย
บริษัทขอทำหน้าที่ในการปราบรามสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
เขาบอกว่าเขาได้มาในส่วนของบริษัทย่อยที่ดำเนินการในเรื่องของการปราบรามสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์จริง

ที่ออกแถลงการมาว่าเขาไม่ได้ใช้ให้ใครไปจับใช่ไหม
เขาก็เลยบอกว่าเขาได้เอกสารจากบริษัทหนึ่ง
ซึ่งก็เชื่อมโยงกันแต่เป็นลักษณะของการปราบราม
คุณเช็คเบอร์โทรศัพท์ผมได้เลยว่าผมเป็นล้อซื้อหรืออะไรไหมการที่การทำซื้อเขาตรวจสอบเป็นรายเดือนก่อนที่จะมาตั้งแต่วันที่น้องเขาลงโปรไฟล์ตั้งแต่วันที่สิบแล้วมีคนส่อง เฟซเขาดูว่าโอเคจะจำหน่ายจริงนะครับต่างคนก็ต่างจอยงานกันนะครับพอจอยงานปุ๊บเขาก็ถามพี่ตัวนี้ละเมิดลิขสิทธิ์พี่ไหมเขาทำซ้ำขึ้นมาผิดผิดของพี่ไหมถ้าบอกว่าผิดผมบอกว่าผิดถ้าผิดผมก็ไปแจ้งความร้องทุกข์ผมก็แคปหน้าออกมา
ผมไม่ได้ไปสั่งจองไม่ได้สั่งซื้อ
ดูในรูปโปรไฟล์แต่ละคนที่ทำมันไม่ใช่
ผมเป็นคนที่พูดจริงแต่ถ้าตอนนี้ผมถึงออกมา

ผมจะพูดได้เดี๋ยวเพราะเขาทำงานกับอีกบริษัทหนึ่ง
แต่คือบริษัทของเขาจะจอยกันว่าพี่มีตัวนี้ของพี่ไหมตัวนี้เขามีตัวของเขาไม่มี
เราก็จอยงานกันมาแต่เรื่องอย่างอื่นผมไม่ได้สนใจผมสนใจว่าแต่เรื่องงานของผม
คือการชดใช้ค่าเสียหายกับทางบริษัทนะครับ
การเจรจายอมความชดใช้หายมันก็ถอนคดีมันก็จบ
นะครับคือเราไม่ได้บังคับขู่เข็นว่าจ่ายจ่ายจ่ายนะแม้เขาบอกเสนอให้ห้า
นะครับผมก็โอเคถ้าห้าพันก็ไม่เป็นไรเพราะ
ผมจะถอนฟรีแล้วเขาให้ค่านู่นค่าใช้จ่าย
นะครับผมก็ไม่เป็นไรผมก็ผมยังคุยกับพนักงานส่วนว่า
ถ้าเด็กเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนพี่ถ้าเกิดมันปุ๊บเราคุย

แล้วเสร็จวันเด็กเราก็ต้องปล่อย อืม
เขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นอีกบริษัทหนึ่ง
ไม่ใช่บริษัทที่ออกแถลงมาว่าไม่ได้ให้ใครไปจับ

แล้วเขาก็ไม่ได้ล่อซื้อให้กระทำความผิดด้วย
เขาก็ตรวจสอบเจออยู่ก่อนแล้วนี่นะฮะ
ก็อยู่ที่ว่าตอนที่เรียกค่าปรับเขาแล้ว

ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับที่มีผู้ที่ไปจับลิขสิทธิ์
ที่มีคนเขาบอกว่าเขาโดนลักษณะเดียวกันนะครับ
ทีมข่าวของเราไปตามหาผู้ที่ถูกพาดพิงถึงนะครับ
คือนายภูมิภากรกิ่งเพชรหรือนายนันนะ
ตามข้อมูลบอกว่าบ้านพักอยู่แถวเพชรบุรีซอยห้าในกรุงเทพนี่แหละนะครับ

ก็ไปเจอนะฮะที่หน้าบ้านมีรถเข็น
ชาวบ้านบอกว่านี่เป็นรถเข็นขายลูกชิ้นของภรรยาในนั้น
นายนันกับภรรยาไม่ได้มาที่บ้านหลังนี้หลายเดือนแล้ว

บริษัทที่ดูแลลิขสิทธิ์การ์ตูนวันพีช
ระบุว่านายภูมิภากรหรือนายนันนั้นเคยทำงานเป็นพนักงานฟรีแลนซ์นะครับ
ในการจับลิขสิทธิ์ ผู้ที่ทำละเมิดลิขสิทธิ์การ์ตูนวันพีชของบริษัทนี้
แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นแล้วนะฮะ
โดยเขาเป็นฟรีแลนซ์มีใบมอบอำนาจช่วงให้เป็นลักษณะอายุหนึ่งเดือน
ต่อให้แบบเดือนต่อเดือนและไม่ได้ต่อให้มาหลายเดือนแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ไปจับนะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับพลเอกประยุจันทร์โอชาน้ำมนตรีบอกว่า
ต้องไปดูว่าการจับสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์นั้นเป็นการล่อซื้อหรือล่อจับ
เพราะทั้งสองอย่างต่างกันนะฮะท่านนายกบอกแบบนี้นะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าการล่อซื้อก็คือการไปล่อเพื่อหาพยานหลักฐานให้มากยิ่งขึ้น
ส่วนการไปล่อเพื่อให้เขาทำความผิดนั้น นายกบอกว่าไม่เห็นด้วย
ซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าถือว่าเป็นการกันโชคทรัพย์
ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปสื่อสารเรื่องนี้ให้ดี
เพราะการจับกลุ่มลักษณะแบบนี้กำลังมีมากขึ้นเรื่อย
ขอฝากเตือนไปยังประชาชนว่าถ้าได้รับผลกระทบจากการถูกล่อให้ทำผิดแบบไม่ถูกต้อง
ก็ขอให้ร้องเรียนเข้ามาได้เพราะทุกอย่างมีกฎหมายกำกับอยู่แล้ว
แต่ที่สำคัญก็คือหลายคนไม่รู้กฎหมายว่าจะมีสิทธิ์ป้องกันตัวเองยังไงบ้าง
พอไปเจอลักษณะแบบนี้ก็จะ จ่ายจ่ายจ่ายไปก่อนเนี่ยฮะมันก็เลยเป็นปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ยอมจ่ายเงิน